จังหวัดตรังนะครับเกิดเหตุยิงกันแบบอุกอาจเลยนะครับ
เพราะว่ามีการยิงกันหน้าบ่อนวัวชนนาบินหลา
เป็นเหตุให้ชายอายุ สามสิบสาม ปีฉายาว่าเสืออาร์ตทุ่งควรเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับหลังจากถูกยิงนับสิบแผลนะครับ
ตำรวจสพเมืองตรังมุ่งประเด็นปมสังหาร
มาจากความขัดแย้งทางธุรกิจที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้ตำรวจสพเมืองตรัง
ได้รับแจ้งเหตุไล่ยิงกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตบนถนนสายนาแคร์
ด้านหน้าสนามชนโคบ้านนาบินหลาหมู่สองตำบลนาบินหลาอำเภอเมืองตรังนะครับ
ที่เกิดเหตุพบร่างของนายกัมปนาศหัวหินหรือฉายาเสืออาร์ตทุ่งควรอายุ สามสิบสาม ปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง
ทั่วร่างกายหลายแผลมีอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
แต่ว่าท้ายที่สุดนายกัมปนาศทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
โดยในที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนปืนแล้ว
ห่างออกไปประมาณ๑๕๐เมตรไปพบร่องรอยของคมกระสุน
ที่เจาะทะลุอยู่บนฝาผนังของบ้านของชาวบ้านในพื้นที่แถวนั้นนะครับจำนวนสามรู
ทางด้านของนางสาวหัทยาฝันเซียนเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุจุดยิงกันเนี่ย
ให้การนะครับว่าได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับชะลอความเร็วมาสองคัน
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังประมาณ ห้าถึงหก นัด
หลังสิ้นเสียงปืนก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว
เมื่อเธอออกมาดูก็เพราะว่ามีคนถูกยิงนอนจมกองเลือดบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะครับ
แพทย์ชนะสูตรพลิกศพพบว่าหัวกระสุนเจาะเข้าที่หน้าท้อง
สะโพกท้องน้อยเข่าซ้ายต้นแขนซ้ายแล้วก็กลางแผ่นหลัง
รวมทั้งสิ้นสิบจุดนะครับ
จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าผู้ตายนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
คาดว่าคนร้ายนัดทั้งคู่

ก่อนที่คนร้ายซึ่งตำรวจก็คาดว่ามาไม่ต่ำกว่าสองคน

แล้วก็ใช้ปืนกระหน่ำยิงนายกัมปนาศแล้วก็นายสักกริน
นายสักกรินคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายซ้อนท้ายมาเนี่ย
ขี่หลบหนีขี่หนีตายไปหาเพื่อนได้นะ
โดยบอกกับเพื่อนว่าโดนไล่ยิงมานะครับ
ขณะที่นายกัมปนาศไม่รอดเพราะว่าถูกยิง
แล้วก็ล้มอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
จนกระทั่งเสียชีวิตหลังจากที่เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ
ขณะที่คนร้ายก็ขับรถหลบหนีไป
สำหรับประวัติของนายกัมปนาศผู้ตายมีฉายาว่าเสืออาร์ตนะครับ
จะพ้นโทษในคดีปล้นทรัพย์มาได้ประมาณสองเดือน

ขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนได้เชิญตัวนายสักกริน
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่หนีรอดชีวิตมาได้มาสอบสวน
แต่ว่านายสักกรินก็ยังอยู่ในอาการตกใจครับ
เบื้องต้นคาดว่ามาจากความขัดแย้งในธุรกิจมืด
ธุรกิจสีเทาธุรกิจผิดกฎหมาย
โดยอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง